ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปต่อเนื่องเลย
เรื่องที่เป็นศึกแย่งชิงลูกกัน
หลายท่านอาจจะได้ชมไปบ้างแล้ว
เพราะว่าคลิปนี้นี่ต้องบอกว่าประชาชนให้ความสนใจกันมาก

แต่ว่าผู้ที่ก่อเหตุระหว่างกัน

และคลิปนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

เหมือนหนังบูอะคือคุณลุงเกาะรถกระบะค่ะ
ใช่นะคะแล้วนอกจากจะเกาะไปแล้วยังทุบไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากสองครอบครัวนี้
ก็คือสามีกับภรรยา
ซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของเด็กเขาแยกทางกัน
พอทีนี้แยกทางกันเด็กไปอยู่กับแม่
เป็นเด็กผู้หญิงนะคะอายุหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นพ่อและปู่คิดขึ้นมาว่า
วันหนึ่งเราจะไปรับหลานมาเลี้ยง
ก็เลยไปที่บ้านของแม่ขณะที่แม่ไม่อยู่
แล้วก็บอกคนที่อยู่ในบ้านบอกว่าจะพาหลานไปเที่ยว
เท่านั้นแหละค่ะคนเป็นแม่หัวใจสลายค่ะ
ก็กลัวอยู่แล้วว่าวันหนึ่งพ่อจะมารับลูกไปนะคะ
ก็เลยโทรบอกลุงบอกตามให้หน่อย

ลุงขับรถขับรถตามเลยนะคะขับรถพอไปเจอกลางทางพอดี
ปาดหน้าเลยค่ะและหลังจากนั้นก็ลงมาพูดคุยกัน
พูดคุยกันไม่ลงตัวทุบรถทุบรอบคัน
นี่กระจกเนี่ยค่ะทุบแบบนี้รอบคัน
แต่รถคันนี้ไม่ได้จอดนิ่งนะคะ
ขับไปด้วยค่ะขับไปแบบนี้ตามท้องถนนแบบนี้
แล้วคุณลุงก็ โดยคุณลุงยังเกาะอยู่อย่างนี้
ไหมคะคุณลุงยังเกาะอยู่แบบนี้แล้วก็ตะโกน
พูดจาไปด้วยพยายามที่จะให้เขาจอด
แล้วก็คืนหลานอายุหนึ่งควบไหนมา
ก็ตามพยายามที่จะมาช่วยสุดท้ายก็เป็นคลิปนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณปู่ซึ่งนั่งอยู่ในรถ

คุณปู่นี่เขาก็ไม่ยอมจอดไงเขาก็กลัวอันตรายเหมือนกัน
ถูกไหมคะ แล้วก็กลัวว่าจะมาเอาหลานคืนไปด้วยนะคะ
วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยแม่ของเด็กเขาเดินทางไปยื่นหนังสือค่ะ
ที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชนบุรี
หนังสือเรื่องการอุปการะเลี้ยงดูเด็ก
แม่เด็กบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานยังไม่ได้เจอหน้าลูกสาวเลย
ไม่คิดเลยว่าฝ่ายชายจะมาเอาตัวลูกไป

บอกว่าตามมาดูลูกหน่อยมารับลูกบ้าง
แต่เมื่อวานอยู่ดีมารับลูกไปโดยไม่บอกอะค่ะ
เชื่อว่าฝ่ายของปู่เด็กบอกว่าคิดถึงหลาน
อยากจะรับไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
แต่ว่าเส้นทางที่ขับออกไปแล้วมันกลายเป็นเส้นนอกเมือง
ก็เลยคิดว่าถ้าเอาลูกไปนี่สงสัยไม่พาลูกกลับมาแน่
ออกนอกเส้นทางไม่น่าจะไปห้างแล้วล่ะ
ใช่ค่ะและตลอดสี่เดือนที่แยกทางกัน
เขาบอกไม่เคยกีดกันพ่อลูกให้เจอกันเลยนะคะ
มีแต่บอกว่าพ่อมาหาลูกบ้างเถอะ
และหนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุก็เพิ่งนัดคุยกันเรื่องหย่า
และแบ่งวันเพื่อจะช่วยกันดูลูก

ก็ควรเป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาคนนอก
หรือแม้จะเป็นครอบครัวของฝ่ายชายเอง

ส่วนคุณลุงคุณลุงที่ก่อเหตุ
ทั้งเกาะรถแล้วก็ทุบรถเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ไปตามหลานเนี่ยนะคะ
มีโอกาสพูดคุยกับทีมข่าวของเรา

บอกว่าเมื่อวานตอนบ่ายน้องสาวโทรมาหา

โทรมาหาบอกว่าฝ่ายชายเอาลูกไป

ตัวเองก็เลยตัดสินใจไปตามให้

พอถึงที่ว่างก็เลยขับแซง

เดินลงมาจากรถคุณลุงเดินลงมาจากรถ
ฝั่งปู่ของเด็กเห็นหน้าก็ขับรถ

ตัวเองก็เลยกระโดดขึ้นกระโปรงด้านหลัง
แล้วก็ปรากฏตามที่คลิปที่เจอ

คุณผู้ชมจะเห็นหินก้อนค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน

ก็สังเกตแล้วว่าไม่โดนตัวหลานแน่
หลายคนดูคลิปแล้วก็เป็นห่วงว่าถ้าเป็นห่วงหลาน
จริงทำไมเอาหินไปทุบ

ก็คือฝั่งคุณปู่กับคุณพ่อจอดรถ
ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ทำลงไปค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
แต่หากอีกฝ่ายยอมพูดคุยดี

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ฝ่ายปู่และพ่อเด็กแจ้งความร้องทุกข์ว่าทำให้เสียทรัพย์
ลุงของเด็กซึ่งเป็นคนที่ทุบกระจกรถ
และขึ้นไปเกาะรถจนทำให้รถพังเสียหาย
ส่วนฝ่ายลุงของเด็กเองก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เช่นกัน
แจ้งความร้องทุกข์กับฝ่ายคู่กรณีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าตัวเองถูกรถเฉียวชนและกระจกบาด
ระหว่างที่พยายามเรียกให้ฝ่ายตรงข้ามให้จอดรถ
แต่ฝ่ายตรงข้ามพยายามขับหลบหนี
เขาจึงกระโดดเกาะฝากระโปรงรถ
ฝ่ายคู่กรณีก็ยังขับสายไปมาเพื่อจะให้เขาตกค่ะ
ก็เลยแจ้งความร้องทุกข์ในกรณีนี้ไว้เช่นกันนะคะ
ซึ่งทางผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองชนบุรีบอกว่า
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์สินที่ฝ่ายปู่เด็กแจ้งความ
เป็นความผิดที่เห็นอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
เพราะคลิปนี้เนี่ยลุงพยายามทุบและต่อยกระจกรถ
ส่วนเรื่องข้อหาทำร้ายร่างกายที่ฝ่ายลุงเด็กเขาแจ้งความนั้น
อันนั้นต้องสอบสวนกันอีกครั้งนึง
และจากการที่ได้ตรวจสอบดูในคลิปแล้ว
คนขับก็ใช้ความเร็วระหว่างที่มีคนเกาะอยู่ที่กระโปรงรถ
แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะต้องต่อต่อกันยาวเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้สงสารคุณแม่ที่สุดยังไม่เจอลูกเลยนะ
อ่าแล้วก็สงสารเด็กด้วยแหละไม่ได้อยู่กับแม่นะคะค่ะ